ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่
ทีมชาติไทยรับแข่งกับทีมชาติชั้นนำระดับเอเชีย

บัตรราคา หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย และ ห้าร้อย บาท
พิเศษซื้อบัตรเหมาสองวันรับส่วนลดทันทีห้าสิบบาท
เชียร์ทีมชาติไทย เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง